ที่จังหวัดสงขลามีคุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ

หายออกไปจากพื้นที่พักอาศัยนะครับ
หลังจากที่ออกไปดูวัวที่เลี้ยงไม่ไกลจากบ้านพัก
ทีนี้หายไปสองวันแล้วทางญาติเองนะครับ

ในการที่จะช่วยกันตามหา
จุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทางในการขอให้เจอคุณตานะครับ
ผู้ที่หายไปก็คือคุณตาช่ายปลดทุกข์อายุแปดสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลควนโสอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงของวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยทั้งญาติทั้งเพื่อนบ้านผู้นำชุมชนและทหารจากค่ายเสนานรงค์เนี่ย
ออกกันช่วยตามหาแต่ยังไม่พบตัวมาถึงวันนี้สิบห้ามีนาคมแล้วนะครับ
ทั้งนี้บริเวณโดยรอบบ้านของคุณตาช่ายเป็นสวนยางพาราแล้วก็เป็นสวนปาม
มีหนองน้ำขนาดใหญ่หลายแห่งแล้วก็เป็นพื้นที่ติดต่อกับทะเลสาบสงขลานะครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่นับร้อยพร้อมกับสุนัขดมกลิ่นได้จัดแถวเรียงหน้ากระดาน
ลักษณะก็คือการปูพรมเดินค้นหาในพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่นะครับ
ทางครอบครัวของลูกสาวของคุณตาทางครอบครัวแล้วก็ลูกสาวของคุณตานะฮะก็ต้องทำพิธีแล้วล่ะครับ
จุดทูบห้าดอกแล้วก็เทียนหนึ่งเล่มปักลงบนพื้นดินหน้าบ้าน
นี่แบบนี้ตามคำทำนายของร่างทรง
เพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ช่วยเปิดทางให้เจอคุณตาหน่อย
เฉียวปลดทุกข์อายุหกสิบสี่ปีลูกสาวของคุณตาบอกว่า
ช่วงบ่ายโมงของวันที่สิบสองมีนาคม
พ่อเดินออกจากบ้านเพื่อจะไปดูวัวที่เลี้ยงไว้
ซึ่งจุดที่เลี้ยงวัวก็อยู่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
โดยชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นพ่อนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว

แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนเกือบเย็นไม่มีใครเห็นคุณตาอีกเลยนะครับ
ทีนี้มันมีอีกเรื่องนะครับเพราะว่าตอนที่มีการจุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้เจอคุณตาหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งเขากำลังค้นหาคุณตาอยู่หลังหมู่บ้าน จู่ๆชาวบ้านกลุ่มนั้นตะโกน
ตะโกนเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นหญิงชราคนหนึ่งแถวนี้ ลักษณะคล้ายภรรยาของคุณตาช่าย
ซึ่งจริงแล้วภรรยาของคุณตาช่ายเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน
แต่ทีนี้เห็นครับเห็นผู้หญิงคนนี้เห็นหญิงชราคนนี้เดินอยู่ในป่า
เมื่อชาวบ้านวิ่งไปหานึกว่าเป็นคนปรากฏว่าหญิงชราคนนั้นหายวับไปกับตาเลย
ชาวบ้านเชื่อแบบนี้ครับบอกว่าภรรยาของคุณตาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อาจจะมาพาคุณตาช่ายเนี่ยไปอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยพอชาวบ้านตะโกนนะโอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามไปเลยนะฮะฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ
ไม่รู้ว่ายายไหมนะยายเพราะตอนที่แกเสียเขายังไม่ได้หย่ากัน
คนไทยนั้นเขาจะต้องหย่าหมากหย่าภูนึกออกไหมแต่ว่าแกยังไม่ได้หย่าไง
เมื่อกี้เขาบอกว่าตรงมุมนู้นมีคนเห็นผู้หญิงอีกคนนึงเดิน
ใส่เสื้อสีเขียวน่าจะเป็นแก่มากกว่า เดินไปอุ้ยคุณพ่อ
ใช่พาแกเดินอยู่ตอนนี้นึกออกไหมบางทีเขาว่าเออเราจะเหยียบเขาแล้วนี่

นะครับถ้าเป็นเรื่องของการค้นหานะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองทางชาวบ้านเองนะครับ
ก็พยายามที่จะค้นหาหาให้เจอตัวคุณตาช่ายนะครับ
เพราะว่าถ้านับวันนี้ สิบห้า มีนาคมถือว่าเข้าสู่วันที่สามแล้ว
ครอบครัวก็ยังไม่สิ้นหวังนะครับและวันนี้จะได้มีการประดมกำลังกัน
ในการออกค้นหาคุณตากันนี่คือไปตั้งแต่เช้ากันแล้วแล้วก็คงหากันทั้งวันนะนะ